มาดูเรื่องไอ้ไข่หน่อยไหมคะ อ่า อ่าใช่ครับ

คือน่าจะครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้วไหม

น่าจะครบแล้วเนี่ยนะคะเอาล่าสุดที่พยาวค่ะ
ที่พยาวเนี่ยใช้คำว่าเกือบ

ลักษณะไอ้ไข่เหมือนไม่อยากเข้าวัด

ที่จะเข้าวัดเขาบอกว่า
มันเป็นลางไม่ดีอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ

เมื่อวานนี้มีพิธีนำรูปหล่อไอ้ไข่

เขาบอกจะเอาไปไว้ที่วัดให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาค่ะ
คนนี้ไปร่วมงานแน่นวัดเลยนะคะ
แต่มันมีเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นมา

เพื่อเดินขบวนจากสาราหน้าวัด

ปรากฏว่าระหว่างที่เดินขบวน
ได้สายสินที่ถือนำหน้าน่ะ

ก็เลยพากันร้องเรียกชื่อไอ้ไข่
ไอ้ไข่เรียกให้เข้าวัดแบบนี้นะคะ
แล้วก็จุดประทัดอีกแสนนัด

มามาให้เข้ามาในวัดด้วยกัน เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
โดยหลังจากเอาไอ้ไข่มาตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ

บางคนเอาลอตเตอรี่ไปใส่มือไอ้ไข่

ก็เลยใครเนี่ยซื้อมาแล้ว
เอารางวัลมาแปะที่ลอตเตอรี่นี้ให้หน่อย
ให้ญาติดูเลขปลายประทัด

ไปดูที่วัดดอนใหญ่กันหน่อย
ที่ปฐุมนะฮะชาวบ้านนับพันคนแห่
ไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่เหมือนกัน ค่ะ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตั้งเอาไว้ที่วัดนี่แหละนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็มีคนไปขอกราบไหว้มา

คือมีหลวงพ่อปู่

หลวงพ่อดำสำริดดี

ขอโชคจากไอ้ไข่ต่อนะฮะพอขอโชคกันแล้ว
บางคนคือเขาอยากได้เรื่องงานด้วย

หน้าที่การงานมีเงินมีทองอะไรก็ว่ากันไป

ขายข้าวขายของ ให้ขายดีๆแล้วกัน นะคะเออ ถูกต้อง นะครับ

แต่ทีนี้อุดรมีไอ้ไข่เหมือนกันนะ
นักเสี่ยงโชคเขาก็ไปขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่บันดาลทรัพย์
เขาบอกว่าไปกันเยอะเลยนะคะหลายคนหอบเครื่องสการะที่ไอ้ไข่ชอบมาบูชาด้วย
ชุดทหารน้ำแดงหนังสติ๊กไม่พลาดจุดทูปเสียงทาย
เพราะว่าจะต้องรอจนทูบหมดเลขก้านทูบนั่นเองนะคะ
มีครอบครัวพยาบาลมาจุดทูปเสียงทายให้กับยายแม่ค่ะให้ให้กับยายกับแม่
ปรากฏว่าสิ่งที่มันออกมาคล้ายกันเลยต่างกันเฉพาะเลขหน้านิดเดียวนะคะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
อันนี้ก็เอามาฝากกันหนึ่งช่วงก่อนนะ